คือช่วงนี้ต้องยอมรับว่าเราต้องให้พื้นที่ข่าวเรื่องการเมืองกันเยอะหน่อยนะคะ
เพราะว่าการเมืองเข้มข้นเพราะว่าจะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีกันแล้วสิบสามกรกฎาคม
วันนี้คุณพิธาริมเจริญรัฐแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกล
นอกจากไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยที่ถูกพูดถึงเยอะมาก
ลงพื้นที่ต่อเนื่องเลยค่ะลงพื้นที่ไปที่ปฐุมธานี
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนิดนึงนะคะ
พิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลและผู้นำการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากมากกว่า สามร้อยสิบสอง เสียง สองเดือนที่ผ่านมาพ่อแม่พี่น้องชาวปทุมธานีได้บอกแล้วครับว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ต้องการความเปลี่ยนแปลงและต้องการให้ปทุมธานี
คือบรรยากาศคึกคักเหมือนกับทุกพื้นที่ที่คุณพิธา
ทางก้าวไกลลงพื้นที่ไปเพื่อขอบคุณประชาชน
คือกำลังใจหรือที่เราเรียกกันด้อมส้มเนี่ยค่ะ
ก็มากันเยอะทุกที่เลยทันทีที่คุณพิธาไปถึงปฐุมธานีนะคะ

ด้อมส้มนี่ผู้สูงวัยก็เป็นด้อมส้มกันเยอะนะคะ ครับ
ก็มากอดมาทักทายนะคะมามอบของขวัญค่ะ
คุณพิธาก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเกี่ยวกับการลงพื้นที่จังหวัดปทุมธานี
บอกว่าสาเหตุก็คือเป็นพื้นที่ที่ไม่เคยลงมาขอบคุณประชาชนมาก่อน
หลังชนะการเลือกตั้งถึงหกเขต
แล้วตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่สามวันก็จะถึงวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแล้ว
ทีนี้ค่ะประเด็นที่กรกตจะส่งหนังสือให้ไปชี้แจงกรณีการถือครองหุ้นไอทีวีเนี่ยค่ะ
คุณพิธาบอกว่า ผมพูดได้เลยว่าผมเช็คหมดแล้วทั้งที่บ้านทั้งที่พักก้าวไกล
ไม่เห็นมีหนังสือเลยไม่เห็นมีหนังสือจากทางกกตเรียกให้ไปชี้แจงเลยนะคะ
แต่ทีมกฎหมายก็เตรียมความพร้อมเอาไว้แล้ว
ถ้ามีหนังสือมาแบบด่วนก็พร้อมไปชี้แจงแบบด่วน
แต่ก็ตั้งข้อสังเกตว่าขั้นตอนการทำงานของกกต.มันเร่งรัดเกินไปหรือเปล่า
จริงแล้วมันขัดระเบียบของกรกตอย่างชัดเจนนะ
คือ คุณพิธาพูดเลยว่ามันมีสิ่งที่ต้องเรียกร้องความเป็นธรรมกับกกตเยอะพอสมควรเลยอะค่ะ
เท่าที่ผมทราบยังไม่มีนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เข้าพักเลย
แต่ว่าทีมกฎหมายก็สแตนบายไว้นะครับแล้วก็ที่บ้านก็ให้คนคอยดูไว้
ว่าถ้าจะต้องมีเรื่องที่จะต้องรีบไปชี้แจงก็พร้อมที่จะชี้แจงนะครับ
จริงแล้วมันขัดกับระเบียบของกรกตที่มีอยู่ชัดเจนนะครับ
ว่ากระบวนการมันต้องเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ยังไงแต่ตอนนี้มันก็ เหมือนกับว่าเร่งรัดเข้ามา
อย่างที่เลขาชัยธวัฒน์ได้สัมภาษณ์ไปเมื่อเช้าก็ดู
น่าจะมีสิ่งที่จะต้อง เรียกร้องในเรื่องของความเป็นกลาง
แล้วก็ความเป็นธรรมของกตพอสมควรครับ
คือจริงแล้วถ้าคุณผู้ชมติดตามข่าวการเมืองมาโดยตลอดนะคะ
ก็จะมีการวิเคราะห์ฉากทัศน์ต่างในวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นได้บ้างเป็นการคาดการณ์ หนึ่ง สอง สาม
หนึ่งในนั้นก็มีคำถามว่าเอ๊ะถ้าสวเสนอให้เลื่อนการโหวตนายกรัฐมนตรี
ออกไปก่อนล่ะคุณพิธาจะว่ายังไง
คุณพิธาบอกว่าก็เป็นหน้าที่ของประธานสภานะคะ
ที่จะมีการบริหารจัดการขอไม่แสดงความคิดเห็นก็แล้วกัน
วันพรุ่งนี้ค่ะวิปสามฝ่ายจะประชุมหารือขั้นตอนการโหวตนายกรัฐมนตรี
แล้วก็ยืนยันว่าการลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องหลายวัน
ไม่ใช่เพราะกลัวว่าจะได้เสียงสว
ไม่ครบและไม่ได้เป็นการอิงหลังให้ประชาชนมาปกป้อง
แต่ในทางกลับกันมีหน้าที่ต้องปกป้องคะแนนเสียงของประชาชน
กว่า ยี่สิบห้า ล้านเสียงมากกว่าที่โหวตให้กับรัฐบาลเสียงข้างมาก
ดังนั้นเชื่อว่าการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่ สิบสาม นี้
ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ
ไม่จริงเลยครับก็ บางทีก็อาจจะต้องอธิบายอย่างนี้นะครับ
เพราะว่าบางครั้งก็อาจจะมีเพื่อนสื่อมวลชนบอกว่า
หรืออาจจะมีนักวิชาการบางคนบอกว่า
ใช้ ให้อิงหลังประชาชนหรือเปล่าให้ประชาชนมาปกป้องหรือเปล่า
ผมคิดว่ากลับกันคือผมต้องมามีหน้าที่มาขอบคุณประชาชน
แล้วก็ปกป้องเสียงกว่า ยี่สิบห้า ล้านเสียง
ที่ให้พักร่วมรัฐบาลเสียงข้างมาก

ผมนี่แหละต้องลงมาปกป้องเสียง
ที่เขาได้ลงมติไปแล้วเมื่อวันที่สิบสี่

ก็ได้พบปากกับแฟนคลับที่มารอต้อนรับค่ะ
ถ่ายรูป แจกลายเซ็น นี่นะคะ

เพื่อขอบคุณทุกคะแนนเสียงของชาวจังหวัดปฐุมธานี
ก็เริ่มต้นจากถนนลำลูกกา
ข้างสนามกอล์ฟทูปะเตมี
ซีคลองสี่ตลาดกลางลาดสวาย
บรรยากาศก็มีประชาชนมายืนทักทายสองข้างทาง
กไม้บกมือถือป้ายข้อความให้กำลังใจ
มีบางช่วงนะคะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ

คือไปไหนก็ต้องมีของดีของเด่นประจำจังหวัด
ประจำพื้นที่ติดไม้ติดมือกลับไปอยู่เสมอ
เนี่ย ที่ตลาดกลางลาดสวายนะครับ ที่คุณพิธาแล้วก็ทางสสปทุมธานีในพื้นที่ไปถึงนี่นะฮะ
ได้ขึ้นกล่าวบนเวทีปราศัยถึงวันโหวตเลือกนายก สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับ
ซึ่งคุณพิธาก็ย้ำนี่ใช้สองไมค์เลยนะนี่ฮะบอกว่านั่นคือภารกิจสำคัญของพรรคก้าวไกลนะครับ
ที่เดินทางมาถึงเกือบถึงเส้นชัยแล้ว เหลือเพียงการยกมือโหวตของสวที่จะสนับสนุน เท่านั้น
การลงพื้นที่ปฐุมธานีวันนี้ คุณพิธาบอกว่าได้เห็นกำลังใจของทุกคนทำให้มีพลังที่จะต่อสู้
และขอให้คำมั่นกับทุกคนว่าพักก้าวไกลจะทำงานเพื่อประชาชน
แล้ววันนั้นปฐุมธานีและประเทศไทยจะไม่เป็นสองรองใครพรรคก้าวไกลจะมาเปลี่ยนแปลงจังหวัดปทุมธานี
และจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยและจะกลับมาเจอทุกคนอีกครั้งเชื่อมั่นว่า
ในวันโหวตนายก สิบสาม กรกฎาคมนี้ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดี
พร้อมกับย้ำว่าคาดว่าเสียงสว จะไม่มีการโหวตสวนมติของมหาชนอย่างแน่นอน
ประชาชนที่เคารพรักทั้งหลายเหลือเวลาอีกเพียงสามวันเท่านั้นครับพ่อแม่พี่น้อง ที่รัฐสภาของเรา จะรวมตัวกัน
เจ็ดร้อยห้าสิบคน ในการเลือกนายกรัฐมนตรีคนต่อไป และผมยังคงยืนยันกับพี่น้อง ว่าทุกอย่างยังเป็นไป
นี่คืออีกหนึ่งครั้งนะฮะที่พรรคก้าวไกลหรือว่าคุณพิธาเองก็ประกาศความมั่นใจว่าเสียงสวเนี่ย ยังเป็นไปด้วยดี

คุณพิธาแล้วก็สอสอของพักเก้าไกลในพื้นที่นะครับปฐุมธานีนะครับ

ก็ได้โค้งคำนับขอบคุณประชาชนที่มาให้กำลังใจนะครับ

แล้วก็ทำมือเป็นสัญลักษณ์รูปหัวใจ